มีเรื่องราวหลอนที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟัง
คือบ้านหลังนี้มีคู่เขยคือมีเขยใหญ่กับเขยเล็ก
แล้วปรากฏว่าเขยใหญ่ป่วยเพิ่งจะเสียชีวิตไป
แล้วอยู่เขยเล็กที่อายุห้าสิบเก้าปีเขาไปนอนบ้านเขยใหญ่เนี่ยนะอยู่

เขยใหญ่ต้องมารับเขยเล็กไปอยู่ด้วยแน่

เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรห้วยหลวง
อำเภอเมืองอุดรธานีก็ลงพื้นที่เลยนะคะ
หลังได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ
ซึ่งญาติเนี่ยนำศพมาไว้ที่บ้านของผู้ตายที่หมู่บ้านเชียงพินในตำบลเชียงพินแล้ว
เขาบอกว่าผู้ตายไปนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านของคู่เขย
ก็คือเป็นเขยของคนพี่เป็นคู่สมรสของคนพี่นะคะ
ซึ่งป่วยเสียชีวิตไปเมื่อเก้าวันที่ผ่านมา
ลักษณะเกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
นายอรุณศรีดาห้าวัยห้าสิบเก้าปีเนี่ยนอนอยู่ที่ชั้นล่าง

ข้างมีนางคำพันธ์ผาจันดาภรรยานั่งจับมือน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลา
หลังจากที่อยู่สามีก็จากไปแบบไม่ได้สั่งร่ำลาอะไรเลยครับ
ตรวจสอบเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบดูแล้วเบื้องต้น
ก็สภาพศพไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
แต่ชาวบ้านกับญาติญาติเขาบอกว่าไม่ใช่หรอก
วิญญาณเขยใหญ่ที่ป่วยตายไปเมื่อเก้าวันที่แล้ว
เพิ่งจะชาปนกิจไปเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ต้องมารับเขยเล็กไปอยู่ด้วยแน่เลย
เพราะว่าสองคนนี้ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยนะรักกันมากนับถือกันมาก
ภรรยาของผู้ตายนางคำพันธ์เนี่ยนะคะเล่าบอกว่า
เมื่อก่อนสามีมีอาชีพขับรถบรรทุกรับจ้าง
แต่ไม่ได้รับงานมาตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่
เพราะว่าอายุก็มากแล้วอะค่ะห้าสิบเก้าแล้วนะ

แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อวันที่เจ็ดมกราคม
ซึ่งช่วงที่พี่เขยนอนป่วยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเนี่ย

เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเคารพรักและนับถือกันมาก

สามีก็ไปช่วยงานศพที่บ้านที่อยู่ห่างกันราวห้าร้อยเมตรตลอด

ทั้งตัวเธอแล้วก็สามีก็นอนเป็นเพื่อนพี่สาว

ไม่คิดเหมือนกันว่าอยู่สามีจะจากไปกระทันหันแบบนี้

จะนั่งกินหมูกระทะกันพร้อมหน้าพร้อมตากับลูกหลาน
แล้วก็ญาติญาติอย่างสนุกสนานอยู่เลย
ไม่ได้มีลางบอกเหตุหรือว่าอาการอะไรที่จะบ่งบอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเลย
สายยังได้ยินเสียงกรนของสามีที่นอนอยู่ในบ้านพี่สาวอยู่เลย
แต่ก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมวันนี้สามีนอนตื่นสายจัง
แต่ก็คิดว่าคงเหนื่อยจากการช่วยงานศพพี่เขย
พอมาปลุกเท่านั้นแหละค่ะถึงได้รู้ว่าสามีไม่อยู่แล้ว

ซึ่งครอบครัวแล้วก็ญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไปค่ะ ครับ